อีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะมีแม่ค้าร้านขายกาแฟ
ก็เหมือนกับตั้งร้านอยู่ริมถนนค่ะแต่ว่าเขาถูกคุกคามนะคะ
อยากจะให้ทีมสายไหมช่วยเหลือเพราะว่ามีผู้ชายอ้างตัวเป็นเจ้าถิ่น
แล้วก็สนิทกับตำรวจสนิทกับเทศกิจมาคุกคาม
รีดไถค่าคุ้มครองพอไม่ให้ก็มาปัสสาวะรถที่ร้าน
คุณผู้ชมดูจะเห็นผู้ชายคนนี้ที่คล้องผ้าขนหนูเนี่ยนะคะยืนอยู่
คือก่อนหน้านี้เขาออกมาจากมุมมืดของร้านนะแล้วก็มีผู้หญิงกับผู้ชายซ้อนมอเตอร์ไซค์มา
คาดว่าสองคนนี้ก็คือเป็นเจ้าของร้านกาแฟนั่นแหละครับ
แล้วเกิดการเหมือนกับเนี่ยปะทะกัน เกิดขึ้นนะคะทำร้ายร่างกายกัน เหมือนมีต่อยกันด้วย
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดตอนสองทุ่มวันที่สิบแปดมีนาคมนะคะ
ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าอ้าวแล้วผู้ชายที่คล้องผ้าขนหนูเนี่ยมาทำอะไร
ก็คือเขาปัสสาวะใส่พื้นของร้านค่ะ
นี่ก็คือเหตุการณ์ก่อนหน้าที่เราจะเห็นเป็นคลิปคลิปนี้
เขาบอกคืนวันเดียวกันเนี่ยนะคะตอนเที่ยงคืนผู้ชายคนนี้ก็มาปัสสาวะตรงนี้แหละนะคะ
ซึ่งภาพเหล่านี้เป็นหลักฐานนะคะที่ผู้เสียหายเขาเอาไปร้องขอความเป็นธรรม
ก็จะเป็นร้านกาแฟเป็นเหมือนกับเป็นร้านกาแฟริมถนน
แล้วผู้ชายคนนี้ก็เดินมาแล้วก็ทำอย่างที่เราเห็นในคลิปนี่แหละนะคะ
วันนี้ตอนสายๆค่ะคุณทัศพิชาเจ้าของร้านกาแฟ
ก็ไปร้องทุกข์กับลูกชายนะคะไปร้องกับทีมงานสายใหม่ต้องรอด
โดนทำร้ายร่างกายถูกคุกคามจากเหตุการณ์นี้
ซึ่งคาดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นกลุ่มอิทธิพลเจ้าถิ่นค่ะ
บอกว่าเปิดร้านขายกาแฟริมถนนหน้าคอนโดมิเนียมย่านแจ้งวัฒนะซอยสิบ
แล้วก็มีผู้ชายอ้างว่าเป็นคนคุมวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาเก็บค่าคุ้มครอง
บอกว่ารู้จักทั้งตำรวจทั้งเทศกิจเรียกเก็บรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง
เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่มากวนตอนแรกยอมจ่าย
เขาก็เลยไม่ให้แล้วแต่หลังจากนั้นกลายเป็นว่าโดนคุกคามนะคะ
ปัสสาวะใส่ร้านกรีดผ้าใบของร้านพังข้าวของ
จนกระทั่งมาดักรอหาตัวคนทำแล้วก็มาเจอผู้ชายคนนี้ล่ะค่ะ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
ที่ไปที่ตำรวจเขาก็บอกกูไม่กลัวเขาก็พูดอย่างนี้นะ
มีต้องเคลียร์นอกรอบอีกอะไรอย่างนี้พูดต่อหน้าตำรวจอีกต่างหาก
ตอนแรกคือเจ้าหน้าที่อะค่ะเขาบอกว่าผิดทั้งคู่
แม่ก็เลยถามว่าผิดยังไงแม่ไม่ได้ไปทำอะไรเขาเลย
เขาต่อยแม่แม่เป็นผู้เสียหายทำไมแม่ต้องแบบโดนโดนทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย

ประเด็นนี้ค่ะคือผู้เสียหายก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ
ตอนนี้อาการบาดเจ็บนะคะทั้งเธอและลูกชายถึงจะไม่สาหัส
แต่เธอบอกว่าเรื่องสภาพจิตใจเนี่ยตอนนี้คือไม่กล้าเปิดร้านขายของค่ะ
เพราะว่าเหมือนกับกลัวว่าจะถูกทำร้ายซ้ำสองค่ะ
ทีมงานสายใหม่ต้องรอดบอกว่าเอาหลักฐานประสานไปที่ผู้กำกับสนทุ่งสองห้องที่รับผิดชอบ
ให้ตรวจสอบผู้ชายคนในภาพแล้วนะคะ
ถ้าหากว่าเป็นการกล่าวอ้างเพื่อรีดทรัพย์สินจากชาวบ้าน
อันนี้ก็ถือว่าเป็นคดีใหญ่ก็ต้องจับกลุ่มให้เร็วที่สุดค่ะ
อ่าเนี่ยค่ะก็อันนี้เรื่องก็ถึงทางผู้กำกับแล้วนะคะ ครับ